สวัสดีครับ

เนี่ยตอนนี้อยู่หน้าชุมชนทอผ้าเช็ดเท้าบ้านคลองหัวช้างเนี่ย

เห็นแต่อะไรกระโปรงฟ้าๆบานๆน่ะแบบ

มีค่ะ นี่หนูยืนรอด้านหน้าเลย
ใส่ชุดน่ารักน่ารักยืนรออยู่เลย

ว้าย หนูเองค่ะ
ทำไม ต้องมาริโอ มอง ให้ถ่ายดึงดึงดึง
มาริโอเก็บเห็ดเหรอ ใช่ค่ะ

ก็รู้แล้วทำกันบ้านมาเหมือนกัน นี่แน่
เห็ดนางฟ้าภูฐาน
ต้องบอกว่าหนูเนี่ยเป็นเห็ด lover มาก ๆ

พี่ก็ชอบทำอาหารจากเห็ดมากๆ
เพราะว่าเนื้อสัมผัสเห็ดดีนะและอร่อยมีประโยชน์ด้วย
ถ้าอย่างนั้นนะ เราเข้าไปเลยดีกว่า
ได้ค่ะไปเลยค่ะเชฟ

สวัสดีทุกคน

พี่วันชุมชนกลุ่มทวภาพบ้านหวังชา

ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านคลองหัวช้างนะคะ ค่ะ
ข้างในก็จะมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน

มีทอผ้าเช็ดเท้าทำเปลยวน
แล้วก็ทองม้วนแป้งกล้วย

แล้วก็เอามาแปรรูปธรรมต่างด้วย
ขายสดด้วย เพราะว่าที่เคยได้ชิมเนี่ย

อุ๊ย มัน สด มัน แน่น ตึง เป็นเห็ดนางฟ้าที่อร่อย มาก
แต่แล้วนะมันมันอยากชิมแล้วว่าค่ะ
ทานข้าวด้วย กัน เดี๋ยวไปดูของจริงกัน ร้องล่ะ

ประกอบด้วยอะไรถึงจะสดจริงอะไร ดีค่ะ

พี่พี่นำไปเลยค่ะ

โอ้ได้เลยค่ะ

ว้ายคุณแม่ ขอบ

ถามซิว่าวันนี้ทำอะไรให้ชิมบ้างคะเนี่ย
วันนี้เมนูเด็ดเลยนะคะ

เป็นเมนูที่คู่กันนะคะ

เข้มข้นเหรอโอ้โฮเข้มข้นมากแกงเนียงเข้มข้นมาก

อร่อยขนาดเนี้ย ชักอยากเห็นหน้าคนทำแล้วอะ
จริงค่ะต้องเรียก มาแล้วค่ะ ใครทำอาหารให้เรากินเนี่ย
สวัสดีค่ะอันนี้ค่ะเพ็งค่ะอ้าว

พี่สมพรค่ะ มันอร่อยเต็มปากเต็มคำมากเลย
นี่ไม่ต้องพึ่งเนื้อสัตว์เลยเนาะ ใช่ค่ะ
เราก็กินกันใกล้ท้องจะแตกแล้วนะ ที่สุดค่ะตอนนี้คืออิ่มละ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขอไปดูโรงเพาะเห็ดกันดีกว่า ดีค่ะ
นะคะ ขอบคุณพี่สมพรมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้อยู่ถึงไหนแล้วพี่ชน คือจริงๆตอนนี้ในความเข้าใจเลย ก็ทำก้อนนะคะ
ก็คือทำเอ่อเห็ดนางฟ้าภูฐาน เมื่อก่อนนี้เห็ดนางฟ้าภูฐาน ค่ะ ค่ะ

อันนี้มีแผงควบคุมความเย็นความชื้นภายใน
นี่ก็จะเป็นพัดลมที่ดูดอากาศความชื้นออกมา อ่า
และหมายความว่ามันอัตโนมัติที่จะรู้ว่าความชื้น เท่าไหร่ พอดี ค่ะค่ะ ค่ะค่ะใช่
แล้วมีแค่นี้ความชื้นมาจากตรงไหนยังไงคะ?
เดี๋ยวเราไปดูข้างนอก อ่า

จะดูดอากาศผ่านม่านน้ำเข้าไป

ก็ถูกกับอุปนิสัยของเห็ดตัวนี้ก็คือค่ะ
ต้องเย็นชื้น เท่านั้นเห็ดถึงจะอยู่ได้ทั้งปี อ๋อ
ตัวที่ควบคุมก็คือแผงอันข้างหน้า
นั่นก็คือวัดความชื้นวัดอุณหภูมิทุกอย่าง
แต่เมื่อกี้เนี่ย เราสงสัยกัน ค่ะ
ทั้งไม่ว่าจะเป็นแผง control แผงอะไร

เหลือยังเป็นพลังงานที่ไปใช้ในบ้านได้
นำเอาอากาศร้อนออกจากโรงเรือนโดยพัดลม

ระบบจะดูดเอาอากาศภายนอก

ช่วยให้อากาศภายในโรงเรือนเย็นลง

ทำให้เห็ดเจริญเติบโตได้ทั้งปี
ยังช่วยลดต้นทุนพลังงานไฟฟ้า

ไอ้ที่เราอัดก้อนหนึ่งก้อนเนี่ย

เขาเมื่อกี้โรงเก่าสามเดือน

ประมาณ๕๖เดือน

คือหอบอะไรมานะตรงเนี้ย
อุปกรณ์ในการเก็บเห็ด

ได้ เลย ค่ะหนูไป เก็บเลยได้ไหม คะไปค่ะ เขา เตรียมตัวมาแล้ว มาริโอไป เตรียม เลย ไป ไปเลยค่ะ
โอ้ อ๋อสวัสดีค่ สวัสดี ค่ะ

ในเรื่องของการเอาความรู้มานำมาพัฒนา
แล้วก็เอานวัตกรรมต่างๆเข้ามา
แล้วชาวบ้านที่นี่ตอบรับยังไง

ทั้งทีมเนี่ยเราจะมีอ่าช่างช่างก่อสร้าง

รายได้ของแต่ละครอบครัวในชุมชน

แม้กระทั่งตัวช่างเองก็มีรายได้ด้วย
เมื่อกี้เห็นไหมตอนที่เราเดินเข้ามา

แรงดันก็คือเป็นหมอกครับ อ๋อ

เขาจะปล่อยเป็นรอบๆ มีเวลาอยู่

เขาก็สามารถกดเปิดน้ำที่นี่ได้เลย

มันก็จะลดลดเวลาในการที่จะต้องเดินมา
หรือขับรถมากลับมาเปิดน้ำ

หนูขอเก็บเห็ด อีกแล้วเหรอ

พาหนูไปเก็บเห็ดหน่อยค่ะคุณ แม่ ค่ะ
ไว้มันดึงออกมาอย่างเงี้ย เหรอ ดึงออกมาเลยเหรอ?

เลิศ โอ๊ย

ก็หมุนแบบขยับให้มันขยับให้มัน
คือเขาทำขาดไปแล้วค่ะพี่

ไม่ได้อู้ค่ะ ดูดูเหมือนอู้เหรอคะแม่ อร่อยค่ะ มาก
นี่เราไปทำงานกันมาเก็บเห็ดมาเยอะแยะว่าแต่นะพี่ชนเราเก็บเยอะๆนี่ขนาดเราไม่เก่งกันเนาะ
เก็บมาได้ขนาดเนี้ยและที่ชาวบ้านเขาเก็บมาเยอะๆแยะๆเนี่ยนอกจากขายสดแล้วเอาไปทำอะไรได้อีก
แปรรูปค่ะเป็นอะไรสิบถังดาดตักแห้งเอาไปทำเห็ดสมุนไพรสามรุฑ
นอกจากนี้ก็ยังเป็นห่อหมกเห็ด ที่นี่เขามีเห็ดแปรรูปเยอะนะคะ
พี่ชน ป้อมนึกอะไรได้อย่างหนึ่งละเดี๋ยวนะ จะลองทำให้ดู เผื่อชาวบ้านจะเอาไปต่อยอดได้อีก อุ้ย

เพื่อให้แป้งเนี่ยเขาเคลือบเห็ด

เราจะเอาขึ้นก่อนที่เราต้องการหน่อย
เจียวกระเทียม

แล้วก็เปิดอันนี้นะคะ

โอ้ย เย้เสร็จแล้ว

เลยให้ผู้ช่วยทั้งสองชิมก่อน

นี่แหละค่ะ แค่นี้เองเมนูง่ายๆ

แล้วก็ดีใจนะคะที่ที่ทางเชฟมาเยี่ยม
ที่สำคัญก็คือได้นำเมนูอาหารใหม่ๆมาให้
ก็ ง่ายๆ หวัง ว่าจะไปต่อยอดนะ คะ และอร่อย มาก ค่ะ
ถ้าชุมชนได้เอาไปใช้เนี่ยป้อมจะดีใจมากค่ะ
และในวันนี้เนี่ยสไปร์กับป้อมก็ต้องขอขอบคุณพี่ชนด้วยค่ะ

เราได้ความรู้อะไรที่เราไม่รู้ อีกเย่ อะ มากเลยค่ะ ใช ค่ะ
และยิ่งไปกว่านั้นสไปว่ามาเราอะโชคดี
ได้มาเห็นนวัตกรรมใหม่ของการเพาะเห็ด

ก็คือการที่ปตทเขาได้ให้โอกาส

เอาคนในชุมชนคนในท้องที่จริงๆ
เอาไปพูดถึงปัญหาที่ตัวเองมีที่ตัวเองพบเจอ

แล้วก็ยังได้นวัตกรรมกลับมาบ้าน
ที่สำคัญก่อนอื่นใดเลย
เป็นโครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มของกลุ่มป ตท. ค่ะ

อิ่มเอมใจในความรู้ที่ได้จริง
ได้สิ่งใหม่ๆมาปรับใช้ในชีวิต

ที่ได้เห็นเกษตรกรเนี่ยมีความรู้มากขึ้น
แล้วก็ได้ผลผลิตที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ก้าวสู่การเป็น smart farm อย่างเต็มรูปแบบ

ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ ไม่ได้